เมื่อวานมีการประกาศรับรองสอสอแบบแบ่งเขตจากกรกตไปแล้ว
วันนี้ช่วงบ่ายจะเป็นสอสอบัญชีบรายชื่อ
แต่ว่าช่วงเช้าต้องจับตาไปที่สารรัฐมนุนก่อนที่จะมีการ
เตรียมลงมติคำร้องสูตรการคำนวณสอสอว่าไปขัดกับรัฐมนุนหรือไม่ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศ
รับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตไปแล้วนะครับ
คนยกเว้นเขตแปดเชียงใหม่ต้องเลือกตั้งใหม่
โดยผลการเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
พักเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสามสิบหกที่นั่งนะครับ
พลังประชารัฐได้เก้าสิบเจ็ดที่นั่ง

ประชาธิปัตย์สามสิบสามที่นั่ง

ชาติไทยพัฒนาไปหกที่นั่งครับ

ชาติพัฒนาและรวม พลังประชาชาติไทยได้ไปพักละหนึ่งที่นั่งนะครับ
นายแสวงบุญมีมรองเลขาธิการกรกตบอกถึงสาเหตุที่กรกตนั้นต้องรับรองผลการเลือกตั้งสสแบบเขตเกือบทั้งหมด
ทั้งที่ยังมีคำร้องอยู่ระหว่างการพิจารณาเกือบห้าสิบคำร้อง
บอกว่าเป็นเพราะต้องให้โอกาสให้กับผู้ที่ถูกร้องชี้แจงข้อที่จริงและข้อกล่าวหาก่อน
หากพบว่าผิดจริงก็ค่อยพิจารณาตามกระบวนการต่อไปซึ่งมีเวลาหนึ่งปีครับ
ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดลงมติคำวินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่วินิจฉัยสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น
นายแสวงก็ยืนยันว่าไม่มีผล ไม่ว่าผลจะออกมาแนวทางใดกกตก็มีการเตรียมรองรับไว้ทุกอย่างครับ
ในทางการบริหารสำนักงานได้เตรียมไว้ทุกอย่างแล้วครับ
ในทางการบริหารคือยังไงครับขยายความได้ไหมครับ ก็
ผมพูดได้แค่นี้ก็เราก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดคำท่านพิพากษามาแบบไหนก็ต้องเตรียมไว้นะครับ แสดงว่ามีวิธีการคำนวณที่ต่าง ไม่ใช่
การคำนวณอาจจะเป็นเรื่องของวิธีทางการบริหารสำหรับสำนักงานนะครับ เรื่องของสำนักงานที่จะเสนอให้กกต ไม่ว่าศาลจะออกมาในแนวทางไหนค่ะคือกกตก็ต้องประกาศบัญชีรายชื่อภายในวันที่เก้านี้ถูกไหมคะ ต้องดูคำดูคำพิพากษาพวกนี้ครับ ดูคำคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้ ส่วนวันนี้ต้องจับตาไปที่ศาลรัฐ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

เพราะว่าจะมีการประกาศแต่งตั้งหลังจากที่สอสอชุดใหม่ครบแล้ว
ที่อาคารสุขประพฤติถนนประชาชื่นนะครับ